ต่อกันที่ชะตากรรมของหนูน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนที่อุดรธานี
เด็กวัยสิบเอ็ดเดือนคนนี้มีอาการท้องเสีย
แม่ก็เลยพาไปหาหมอที่คลินิกใกล้บ้าน
หมอที่คลินิกฉีดยาให้นะครับก่อนที่เด็กจะเสียชีวิตในตอนหลัง
อย่างไรก็ตามนะครับหมอที่คลินิกนั้นไม่ยืนยันนะครับว่า
เด็กจะเสียชีวิตจากการรักษาของตัวเองหรือไม่

ความรู้สึกของแม่ที่เพิ่งสูญเสียลูกน้อยวัยเพียงสิบเอ็ดเดือน

คลินิกแห่งหนึ่งในอำเภอน้องหานจังหวัดอุดรธานี
แต่แทนที่ลูกจะหายจากอาการท้องเสียกับอาเจียน
ความตายกับพรากลูกอันเป็นที่รักไป
เขาก็คุยค่ะแต่เขาคุยแบบเชิงดูถูกเราค่ะ
ว่าเราจะมาเรียกร้องอะไรกับเขา
ถ้าไม่ตายที่นี่ก็ไม่ต้องมาเรียกร้อง
เขาบอกว่าเขาจะยอมรับถ้าน้องตายที่คลินิกเขา
เมื่อความตายภาคลูกอันเป็นที่รักไปแล้ว
การทวงถามความรับผิดชอบจากหมอที่รักษา
จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
แต่สิ่งที่ครอบครัวหวังกลับไม่เป็นไปตามที่คิด
ความรับผิดชอบกลับกลายเป็นคำปฏิเสธจากหมอนั่นเอง
แม่แม่จะมาเรียกร้องอะไร

แล้วแต่คุณหมอสิซอยแม่ว่าจั่งซี้

ไม่รู้เรื่องหรอกแต่สิว่า
แม่ปึกแม่เรียนจบน้อยความ
ไม้นั่นน่ะ บาดนี้พูด
สาวเลยว่าแล้วแต่คุณหมอสิ

ไปผมก็ไม่ใส่เกินพัน ปกติ

ตายที่หน้าบ้านผมและตอนผม

หมอวางสิเลยจ้า

บ่ฮักหลานเจ้าของบ่

แหละแม่ คุณหมอฮักลูกคุณ
หมอจังใดยายก็ฮักลูก

เขาบอกว่าเด็กเด็กไม่ได้
เสียชีวิตที่หน้าบ้าน

เพราะว่าลูกไผ่หลานไผ่
เขาก็หัก เราอยากดำเนินคดีไหมแม่ ก็อยาก

แต่เจตนาคือไม่ได้ต้องการให้
น้องเสียชีวิต พร้อมยืนยันว่าที่

อย่างเต็มที่ให้ยาตาม

อาการทุกอย่าง พร้อมไม่

ซึ่งน้องเขาเคยฉีดแต่ตัวที่

น่าจะเกิดจากโรค น้องเขามีโรคส่วนตัวประจำตัวไหม น้องเขารู้

เรายืนยันว่าเรารักษาตามอาการรักษาถูกต้องทุกอย่าง จุดนั้นรักษาตาม

อาจจะในเจตนาไม่

พูดแบบนี้คือพูดอาจจะบอกว่า

แบบนี้คือคือ

คล้ายๆพูดแบบนี้ คือเนื่อง
จากว่า เราก็ช็อก

เราชอบ แต่นี่กลับ

น้องหมูตุ๋น ก่อนหน้านี้
ไม่กี่สัปดาห์เคยมีคนพาลูก
ไปรักษาที่คลินิกแห่งนี้

อย่างสิ้นเชิง แต่ที่ผ่านมายัง

หวังได้รับการพูดคุยและอธิ
บายจากหมอที่รักษา

เพิกเฉย ซึ่งทั้งสองครอบ

ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี